น่าสงสัยว่าประสบเหตุเพราะว่าขนแรงงานแล้วหนีอะไรมาหรือเปล่าคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยนี่ต้องเอารถไปลากไปดึงขึ้นมาเลย
ไปตอนกลางคืนนี่แหละ รถอะไรเนี่ยรถอะไร
คลองสวนหมากครับอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ทุ่มครึ่งที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชมสดร้อนเลย
จุดที่ตกลงไปเนี่ยลึกจากถนนประมาณ ห้าถึงหก เมตรครับ
ไม่เจอคนขับ ไม่เจอผู้โดยสาร เจอเพียงแค่รอยเท้าเดินลุยป่าหญ้า
จากรถเนี่ยขึ้นมาบนฝั่งแล้วหายไปลักษณะว่า พอหนีพ้นออกมาจากตัวรถได้
ขึ้นจากน้ำได้แยกย้ายกันไปเลยครับแม่ทำไมไม่ห่วงรถเลยเหรอ
ไปดูในรถหน่อยมีอะไรบ้างมีใบขับขี่ของนายระวีโรธ
แทร่หว่างอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวจังหวัดตากครับ
แล้วก็มีมีวอวิทยุสื่อสารสีแดงนี่ แดงแดงส้มเนี่ยนะ
ตกอยู่ในรถด้วยครับด้านท้ายมีกระเป๋าใส่เสื้อผ้าหลายใบเลยคุณผู้ชม
โอ้มีหลายใบเลยนะในกระเป๋ามีสมุดประจำตัวคนต่างด้าว
สัญชาติเมียนมามีกล่องข้าวผัดกระเพราหลายกล่องเลย
เครื่องดื่มชูกำลังก็มีขวดน้ำไว้ใส่ปัสสาวะก็มี
แล้วก็รองเท้าอีกหลายคู่ตำรวจสภ.เมืองกำแพงเพชรก็คาดว่าเป็นรถขนแรงงานต่างด้าวครับ
หรืออาจจะเป็นรถนำทางขนแรงงานต่างด้าวอีกที่หนึ่งที่หลบหนีเข้าเมืองมา
แล้วออกมาซื้อเข้ากล่องไปให้แรงงาน อาจจะไม่ชินเส้นทางหรือเปล่า
ก็เลยพุ่งตกคลองระบายน้ำประสบอุบัติเหตุไปคนในรถอาจจะไม่ได้บาดเจ็บครับ
ก็เลยพากันหลบหนีไปได้ ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมลองนึกนะ
ถ้าเราเป็นคนทั่วไป ประสบอุบัติเหตุในพื้นที่ต่างถิ่นที่เราไม่ คุ้นเคยอ่า ครับ
เราต้องขอความช่วยเหลือใช่ไหม ชาวบ้านอยู่แถวนั้น แน่นอน
ต้องไปขอความช่วยเหลือแล้วแต่เนี่ย ไม่มีใครไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แต่อย่างใดเลยครับ เดี๋ยวตำรวจเนี่ยจะสอบสวน
ปีชาวจังหวัดตากมาสอบสวนต่อไปครับมันน่าสงสัยตรงนี้แล้ว